พูดถึงเรื่องของพืชผักสมุนไพรใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่าประเทศไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง
ล่าสุดนี้นะคะทางสมุนไพรเจ้าหนึ่งเนี่ย

เป็นสมุนไพรแบบอินซีร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ไอเดียเรื่องของการทำสมุนไพรนี้นะคะ
ก็คือเป็นของนางวัชรีชัยชมพูค่ะ
อดีตข้าราชการครูโรงเรียนต่อชดรับปาป๊อตอายุหกสิบเจ็ดปี

คืออาจารย์ได้รับทุนการศึกษาปริญญาโทด้านวิทยาศาสตร์ไบโอเทคโนโลยี
เกี่ยวกับการสกัดสมุนไพรเพื่อไปยับยั้งโรคพืช
ก็เลยนำความรู้ทั้งสองนี้มาประยุกต์เข้าด้วยกัน
ทำเป็นเครื่องสำอางชะลอวัยค่ะ
และก็จากที่คุณครูนั้นเคยเป็นคุณครูสอนให้ความรู้แก่นักเรียนแก่ประชาชนทั่วไปแล้ว
พอเกษียณอายุราชการก็หันมาเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ที่อำเภอแม่ริม
ถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กให้กับผู้ที่สนใจ
กระแสตอบรับดีค่ะเลยมาเป็นผู้ประกอบการด้วย
ผลิตเครื่องสำอางจากสมุนไพรไทยแบบอินซี

ตั้งแต่ปลูกแปรรูปจนมาเป็นผลิตภัณฑ์แบบนี้
ไอเดียเป็นยังไงไปฟังเสียงกันค่ะ

ทำใช้ก่อนแล้วก็แจกเพื่อนแจกคนรู้จัก
เขาใช้แล้วก็ ดีต่อผิวพรรณ
ก็เลยคิดว่าจะต้องทำจำหน่าย
ตอนนี้เข้าสู่ขั้นตอนในการจำหน่ายแล้ว
ความพิเศษของสบู่และเซรั่มก็คือ

ธรรมชาติ ไม่มีเคมีที่จะไปทำร้ายผิว
สมุนไพรก็ขึ้นชื่อว่าเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ

เพราะว่านี่คืออีกหนึ่งที่มาของผลิตภัณฑ์สำคัญ
ก็คือเซรั่มสกัดมาจากผิวส้มโอพันธองดี

ซึ่งให้วิตามินซีสูงมากช่วยในเรื่องของการดูแลผิวพันธุ์ด้วย
ไม่แค่นั้นยังมียาหม่องที่สกัดจากเม็ดลำไย

แล้วก็เป็นเคล็ดลับตอนนี้เนี่ยเตรียมจดสิทธิบัตรด้วยนะคะ
นี่เปลือกส้มโอนี่ช่วยทำให้ผิวหน้านี่ชะลอไว้ได้ด้วยเหรอ?

แต่มันก็ต้องผสมกับส่วนผสมหลายอย่าง
ใครที่ทานส้มโอแล้วปอกเปลือกทิ้งนี่ไม่ต้องทิ้งแล้วนะฮะ เอามาทาหน้า
เอามาโปะหน้าไว้ฮะ เอออันนั้นใช้ตรงเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลลัพธ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงคุณ

เราต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องนะคะ

ใสข้าวหอมมะลิมีหลายอย่างนะคะ
เป็นว่าใครสนใจอยากใช้หรืออยากจะเรียนรู้วิธีการทำ
เราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อไปสอบถามคุณครูได้แล้วนะคะ

หรือว่าสอบถามทางเฟซบุ๊กสบู่ปีรกาก็ได้
นี่แหมเห็นแล้วอยากจะหน้าใสจริงเลยนะ
เป็นไอเดียดีนะ คุณก็ควรใช้เลย ใช้แล้วหน้าใสน่าจะดีนะ เออไปเจอสาว
สาวเขาก็จะบอกผมว่าคุณชนะหน้าใส
หน้าใสคือหล่อ ใสหัวไปจากฉัน ใสไปไกลเลย
แต่ถ้าคุณใช้ผลิตภัณฑ์สมุนไพรอาจจะใสจริง อาจจะติดตึมเลยนะคุณนะ

คือเป็นฝูงติดใจในความหล่อ
หมาไล่ไม่มีอะไรจะดีเลยใช่ไหม